ส่วนช่วงนี้ไปดูนี่หน่อยครับเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอล
ชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้แบบสุดมันเลย
ไทยนี่กว่าจะกลับมาชนะอินโดนีเซียได้หลังจากที่ตามหลังอยู่ สอง ประตูต่อศูนย์จาก สอง จุดโทษนะครับ
เกมเมื่อวานนี้นะครับในเกมชิงแชมป์อาเซียนนัดที่สองของกลุ่มบีครับ
มีน้ำท่วมขังเนื่องจากฝนนี่ตกลงมาครับ ซึ่งอินโดนีเซียนะครับ
ออกนำก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์จากสองจุดโทษนะครับ
เป็นมูฮัมหมัดดาเย็ตนะครับที่ยิงเข้าไปสองครั้งสองคราครับ
แต่ว่านาทีที่ สามสิบสอง นะครับ ไทยตีไข่แตกเป็น หนึ่ง ประตูต่อสองจากสิทธิโชคพาโสนะครับ
สำรองที่เปลี่ยนลงมาไม่ถึงนาทีครับก็ทำให้จบครึ่งแรกนะครับ
อินโดนีเซียนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งมาครึ่งหลังนาทีเดียวครับ
ไทยตีเสมอเป็นสองต่อสองนะครับ จากจังหวะที่ผู้รักษาประตูอินโดนีเซียปัดมาเข้าทาง
คนเดิมครับสิทธิโชคพาโสซ้ำเข้าไปนะครับ
และจากนั้นนาทีที่ ห้าสิบสี่ ครับไทยมาได้ประตูชัยจากผลงานของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
จบเกมครับไทยพลิกชนะอินโดนีเซีย สาม ประตูต่อ สอง เก็บ หก คะแนนเต็มจาก สอง นัด

เพราะว่า โค้ดเพิ่งมาใหม่นะครับ
แม้จะเคยคุมมาก่อนแต่ว่าก็มีเด็กหลายคนที่ต้องเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นนะครับ

ผลอีกสองคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ

และกัมพูชาชนะลาว สามศูนย์ นะครับ
ก่อนนี้ไทยชนะลาวแค่สองหนึ่งนะครับ

เนื่องจากมีประตูที่ดีกว่าไทยนะครับ